มาดูต่อกันที่สาวสวยคุณแม่สุดสตรองคนนี้กันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่างานนี้หายไปเป็นสิบสิบวันจากรายการแชร์ข่าวสาวสตรองอย่างแน่นอน
แต่ว่าไม่ได้หายไปตลอดนะคะแค่หายไปท่องอเมริกาสักสิบวันค่ะ
ก็พาน้องปีใหม่นะคะไปท่องเที่ยวนั่นเองนะจ๊ะก็มีแม่หนิงปณิตาค่ะสลับกันมากับพี่บุ๊กโกะนะ
เพราะว่าเปิดกล้องแล้วค่ะแล้วก็หนิงกับนีโน่จะเล่นเป็นผัวเมียกันด้วย
เน้นตบเน้นตีนะจ๊ะแต่แนะนำวิธีจับผิดสามีจ้า

ก็เลยภารกิจเราสลับกันอยู่กับ นะคะกับเพื่อนสาวค่ะไม่ใช่เพื่อนตุ๊ดเอ้ยไม่ใช่เพื่อนสาวนะคะคุณบุโกะค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวแม่มา
แล้วก็ตัวแม่มาแล้วด้วยใช่ค่ะ

ทีเดียวเลยอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะคะ

แล้วคุณนีโน่จะเล่นเป็นผัวค่ะ
ไม่มีตบตีแต่มีเคล็ดลับจับผิดคุณอารู้คุณ
ต้องไปดูคุณอารู้ด้วยว่าวิธีการทำอย่างไร

ไม่บอกแต่ว่ารู้แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเรื่องราวของอาตุ๋ยเนี่ย
ตอนที่ได้พูดคุยกันไปใส่ในตัวละครตัวหนึ่ง